ครับกลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
กับผมชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ
สสอุบลเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทย
ก่อนอื่นที่ผมจะได้อภิปรายงบประมาณปี
ผมก็ขอทวงสัญญาจากพี่น้องประชาชนที่ได้ฝากมา
ว่าวันนี้วัวป่วยเป็น lumpy skin ครบหนึ่งปีแล้ว
เงินช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนหลายคนยังไม่ได้
แล้วส่วนที่ได้เงินก็โอนไปที่ทกศ.
ทกศบางสาขาก็จะหักหนี้ทกศ.
ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่น้องทำนาขายข้าวกิโลละหกเจ็ดบาท
วัวเสียชีวิตจะได้เงินมาลงนาก็โดนทกศจะหักก็
ก็อยากจะฝากว่าธกสอย่าเพิ่งหักหนี้ของพี่น้องประชาชนเลยนะครับ
และเรื่องที่สองที่พี่น้องประชาชนฝากมาในขณะนี้
ตกงานกลับบ้านครับ ประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็ไม่ได้
อาศัยอยู่ริมลำน้ำมูลครับ มีอำเภอดอนมดแดงอำเภอตาลสุมอำเภอโขงเจียม
วันนี้พี่พี่ที่เป็นประมงเนี่ยก็ไล่ไปจับน้องที่ทำมาหากินนะครับ
ที่จะไปจับปลามาประทังชีวิต วันนี้ก็โดนจับแหบ้างจับมองบ้างนะครับ
ไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้เขาก็ฝากบอกมาว่า
ถ้าไม่ให้จับปลาจะไม่ให้ขายยาบ้าหรือยังไงนะครับท่านประธานครับ
ก็ต่อต่อด้วยเรื่อง โครงการจำนำข้าวที่ท่านนายก ได้บอกว่า
พรรคเพื่อไทยทำโครงการจำนำข้าวเสียหาย เก้าแสนหกหมื่น ล้าน
วันนี้ขออภิปรายให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านได้ทราบนะครับว่า
ล้านนี่คือเงินที่ใช้ในโครงการรับจำนำข้าว
ในสมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้นำเงิน เก้าแสนหกหมื่น ล้าน
มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพทำนา
โดยบอกพี่น้องประชาชนว่าถ้าใครอยากรวยต้องตื่นแต่เช้าทำนา
ครับทำนาครับ ทำนาขายข้าวกิโลละยี่สิบบาท
ตันละสองหมื่นตันละสองหมื่นบาทครับขายข้าวได้ตันละสองหมื่นบาท
เสร็จแล้วข้าวขึ้นทุกวันจากสิบหกบาทสิบเจ็ดบาทสิบแปดบาท
สิบเก้าบาทขึ้นทุกวัน แต่วันนี้ครับ ขายข้าวกิโลหกเจ็ดบาท
ไม่สามารถที่จะประทังชีวิตได้ เสร็จแล้วโครงการจำนำข้าวก็ใช้จ่ายเงินไปทั้งหมด
เก้าแสนหกหมื่นล้านได้ใช้หนี้คืนสี่แสนล้าน
เป็นหนี้ห้าแสนเจ็ดหมื่นล้านแล้วก็ใช้ไปสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันล้านครับ
ถ้ารัฐบาลยิ่งรักยังอยู่เราก็คงใช้เงินไปหมดแล้วครับ
หนี้ไปหมดแล้วครับ ก็มาต่อประเด็นของงบประมาณนะครับ
ท่านประธานครับ ก็ท่านนายกประยุทธ์ จันโอชาใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก
โดยใช้เงินไปทั้งหมด สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันล้าน
ซึ่งเป็นงบประมาณที่ขาดดุลประมาณเจ็ดหมื่นล้าน แต่มาดูกระทรวงเกษตรครับ
กระทรวงเกษตรเป็นกระทรวงที่มีพี่น้องประชาชนมากที่สุดของประเทศ
ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติประกอบสัมมาอาชีพเกษตร
กลับได้รับงบประมาณเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้าน
เป็นงบประมาณที่น้อยมากครับ เมื่อกระทรวงเกษตรผิดครับ
ก็ทำให้กระทรวงพาณิชย์พลาดนะครับประชาชนแทบจะสิ้นหวัง
กับการจัดสรรงบประมาณแบบง่ายๆแบบเดิมๆ ปีหกสามก็แบบนี้ครับ
ปีหกสี่ก็แบบนี้ครับ ปีหกห้าก็แบบนี้ ปีหกหกก็แบบนี้ครับ
แล้วก็มีการปรับลดของกรมพัฒนาที่ดินลง แล้วก็ไปเพิ่มงบ
ของกรมกรมการข้าวเพิ่มมาอีก หมื่นหกพัน ล้านครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเพิ่มหมื่นหกพันล้านไปทำอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ สุภาษิตเขาบอกว่า
เรามีผู้นำเป็นแมลงวัน เขาก็จะพาเราไปซ่วมครับ
แต่ถ้าเรามีผู้นำเป็นพึ่งครับเขาก็จะพาเราไปที่ดอกไม้หอมครับ
แต่ถ้าเรามีผู้นำเป็นมหาเศรษฐีเป็นผู้มีวิสัยทัศน์
ก็จะพาเราไปทำมาหากินครับ
แต่ถ้าเรามีผู้นำเป็นขอทานก็จะพาเราไปขอทาน
แต่ถ้ามีผู้นำชื่อท่านนายกประยุทธ์ก็จะพาเราไปขอบัตรคนจนครับ

ท่านนายกประยุทธ์ขาดความรู้ขาดความสามารถ
ท่านบริหารประเทศไม่เป็นบริหารประเทศล้มเหลว

ตลอดระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย
จากเดิมที่มีคนจนสี่ล้านมีคนจนสิบล้าน
แล้ววันนี้กำลังจะเป็นคนจนทั้งประเทศ
เพราะสินค้าของพ่อค้าขึ้นราคา
สินค้าการเกษตรของพี่น้องประชาชนตกต่ำ
ราคาตกทำแล้วขายไม่ได้
มะม่วงที่กาลสินของสสบุญลื่นต้องเอาไปเททิ้งครับ
วันนี้ประชาชนลำบากครับ
ท่านนายกประยุทธ์มีลูกหลายคนแต่ท่านรักลูกไม่เท่ากันครับ
ท่านรักลูกไม่เท่ากัน ท่านแบ่งงบประมาณไม่เท่ากัน

กระทรวงกลาโหมอยู่ใกล้ท่านลูกรักของท่าน
ท่านก็แบ่งงบประมาณเยอะเมื่อมีเงินเยอะเยอะ
ใช้เงินไม่เป็นก็ใช้จ่ายสุรุยสุรายครับ
เอาไปซื้ออะไรครับไปซื้อเรือดำน้ำไปซื้อรถถัง
อยากกลับเรียนพี่น้องประชาชนครับว่า ไม่รู้ใครฉลาดกว่าใครครับ
วันนี้รัฐบาลนำเงินไปซื้อเรือดำน้ำครับพี่น้องครับ
ลำละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน ต้องผ่อนเขาเจ็ดปีตั้งแต่ปีหกสามครับผ่อนไปเรื่อยๆนะครับ
จนถึงปีเจ็ดศูนย์จึงจะได้เรือมานะครับ สู้พี่น้องประชาชนไปซื้อมอเตอร์ไซค์ไม่ได้
เอามาขี่ก่อนแล้วผ่อนทีหลังก็ไม่รู้ว่าใครโง่กว่าใครนะครับท่านประธานครับ
เมื่อพ่อหาเงินไม่เป็นครับค้าขายไม่เก่งลูกก็ลำบาก
ถ้าพ่อหาเงินเก่งลูกก็สบายครับ
วันนี้ประชาชนเกษตรกรจึงคิดถึงพรรคเพื่อไทย
ในขณะเดียวกันน้องคนเล็กซึ่งเป็นเกษตรกรครับ
หลายปีที่ผ่านมานะครับขอรูปที่สามนะครับ
น้องคนเล็กนะครับหลายปีที่ผ่านมา กลับได้รับงบประมาณน้อยมาก
ลูกที่ทำเกษตรกลับมีชีวิตที่ลำบาก
พืชผลการเกษตรก็ไม่ได้ราคาถูกกดราคานะครับ
อยู่กินอย่างประหยัดมัธยัติสิ้นหวัง
วันนี้สินค้าเกษตรตกเตี้ยเลี่ยดินนะครับ
วันนี้พี่น้องเกษตรกรนำข้าวไปขายกิโลละแปดบาท
ซื้อปุ๋ยกระสอบเกือบ สองพัน ครับ
วันนี้พี่น้องประชาชนเอาข้าวมาตากจึงบอกว่าคิดถึงทักษิณครับ
เกษตรกรปลูกผักแล้วขายไม่ได้ปลูกถั่วปลูกแตงก็ขาดทุน
วันนี้ชีวิตแทบจะไม่เหลืออะไรครับ
เคยทำนาขายข้าวกิโลละยี่สิบบาทตันละสองหมื่นครับ
ชีวิตกำลังจะดีชีวิตกำลังจะฟื้นครับชีวิตกำลังจะหมดหนี้
บ้านผมบอกว่ากำลังจะเป็นไทย กลับมาสิ้นเนื้อประดาตัวในชีวิตที่ล้มเหลว
ในชีวิตที่สิ้นหวังด้วยการบริหารประเทศแบบแย่ของท่านนายก
เมื่อชีวิตสิ้นหวังประชาชนก็ต้องฆ่าตัวตายครับ
เราคงได้เห็นในข่าวนะครับท่านประธานครับ
ท่านนายกประยุทธ์ได้ทำลายอนาคตที่สดใส
ทำลายชีวิตชาวนาชาวสวนชาวไร่ ที่กำลังจะเป็นไทยกำลังจะหมดหนี้
กลับมาเป็นหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัว
เคยมีรถขับก็ต้องขายรถ เคยมีสวนยางก็ต้องขายสวนยาง
เคยมีบ้านก็ต้องขายบ้าน ผมขับรถผ่านไปทางไหนก็มีแต่ป้ายขายด่วนขายด่วน
แต่ไม่มีใครซื้อด่วนนะครับในยุคที่มีชีวิตอย่างสิ้นหวัง
ชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรแล้วครับท่านประธาน
เคยทำนาก็ไม่ได้ทำนา เคยทำสวนยางก็ไม่ได้ทำสวนยาง
กระทรวงเกษตรท่านนายกประยุทธ์ให้งบประมาณน้อยมาก
ไม่ให้ความเป็นธรรมไม่เห็นความสำคัญของเกษตรกร
ท่านประธานครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยครับ
ได้ทำงบประมาณนะครับ เราจะจัดสรรงบประมาณครับ
โดยลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส
เราจะเติมเงินในกระเป๋าพี่น้องเกษตรกร
พักเพื่อไทยจะจ้างชาวนาให้ทำนาครับ วันละสามร้อยบาท
ตลอดฤดูการทำนา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ครอบครัวละ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ
นาน้อยนามากให้สามหมื่นหกครับ
พี่น้องจะได้ตื่นแต่เช้าไปนาครับ
อยู่กับพักเพื่อไทยลำบากแต่มีความสุขครับ
ขายข้าวครับ ตันละสองหมื่น
เร่งการส่งออก ปรับเปลี่ยนจากการทำนาปุ๋ยเคมี
มาทำนาปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มาเป็นเกษตรกรอินทรีย์ครับ
วันนี้ ข้าวที่ไม่มีราคาก็จะมีราคา
เราก็จะเร่งส่งออกครับนำข้าวไปแลกรถไฟฟ้า
นำข้าวไปแลกเครื่องบินนะครับ
เมื่อชาวนาขายข้าวขายยางได้ราคาก็จะมีกำลังซื้อครับ
มีเงินใช้หนี้กับทกศเศรษฐกิจก็จะดีครับ
รัฐบาลสามารถเก็บภาษีได้ประเทศก็จะมีเงินจ่ายหนี้
เมื่อชาวนาชาวสวนชาวไล่ขายข้าวขายผักขายพืชขายยาง
ได้ราคาก็จะมีเงินผ่อนรถผ่อนบ้าน ก็จะทำให้เศรษฐกิจดีครับ
วันนี้พี่น้องประชาชนบอกว่าอยู่ในยุคของพรรคเพื่อไทย
ต้องตื่นแต่เช้าไปนาลำบากแต่มีความสุข
แต่อยู่ในยุคของท่านประยุทธ์สบายไม่ต้องทำนาน
นอนตื่นสายสายหิวเมื่อไหร่เอาบัตรแม่ไปรูดกินมาม่านะครับ

วันนี้ผมจะบอกวิธีลดต้นทุนการผลิต

พักเพื่อไทยคิดครับประชาชนคิดเพื่อไทยทำครับ
จะส่งเสริมให้เกษตรกรยืมโคไปเลี้ยง
ครอบครัวละสองตัวห้าปีครับ
ปีแรกคนเลี้ยงวัวครับ
ปีที่สองวัวเลี้ยงวัวครับ

ถ้าพี่น้องเกษตรกรมีวัวนะครับหนึ่งล้านตัว
ก็มีขี้วัวหนึ่งล้านตันครับ

เราก็ไม่ต้องนำเข้าปุ๋ยเคมีหนึ่งล้านตัน
เราก็จะประหยัดงบประมาณประมาณปีละสี่ห้าแสนล้านครับ

เราก็ส่งเสริมการเลี้ยงโวขุน
โดยรัฐบาลให้ยืมเงินไปเลี้ยงครับ

ดอกเบี้ยร้อยละบาทต่อเดือน

ท่านต้องมีแปลงย่าท่านต้องมีคอกวัว

เดือนหนึ่งท่านมารับไปหนึ่งแสน

ให้เงินซื้อหัวอาหารอีกหมื่นนึง
มีแปลงย่าเดือนที่สองก็ซื้ออีก

เดือนที่ห้าท่านเริ่มขายเดือนที่หนึ่ง
ขี้วัวก็เอาใส่นาขี้วัวก็เอาใส่นา

เรานำวัวไปขายตัวละห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท
เราก็จะสามารถนำเงินเข้าประเทศได้ปีละประมาณห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนล้านบาท
ในขณะเดียวกันเราไม่ได้ซื้อปุ๋ยนะครับ
เมื่อพี่น้องมีวัวเอาขี้วัวใส่น้ำ

ผมก็มีความเชื่อมั่นว่าปุ๋ยต้องลงราคาแน่นอนนะครับ

เกษตรกรมีวัวครับทำนาเสร็จเนี่ย
ไม่ต้องไปบอกครับเขาจะต้องอัดฟางเก็บไว้ให้วัวกิน

เพราะเกษตรกรอัดฟางไว้ให้วัวกินนะครับ

พักเพื่อไทยประชาชนคิดเพื่อไทย

เราจะมีน้ำระบบท่อนะครับ
มีน้ำระบบท่อเปิดน้ำทำนา
วันไหนฝนตกเราก็ปิดก๊อกครับ
วันไหนฝนไม่ตกเราก็เปิดก๊อกครับ

ขายกิโลละสองร้อยบาทนะครับ

มีระบบน้ำโดยใช้แผงโซล่าเซลล์
เจาะน้ำบาดานครับประหยัดไฟครับ

วันนี้ต้องลดรายจ่ายนะครับ
ขุดสระเล็กในไร่นาให้กับพี่น้องประชาชน

ปรับรูปแปลงนานะครับล้มคันนา

ซึ่งวันนี้ท่านบอกว่านาแปลงใหญ่
ผมว่าไม่ใช่นาแปลงใหญ่ก็คือเอาโฉนดมาต่อกัน
แต่ถ้านาแปลงใหญ่มันต้องล้มคันนานะครับ

เพิ่มงบประมาณให้กรมพัฒนาที่ดินครับ
ไม่ใช่ปรับลดงบกรมพัฒนาที่ดินครับ
โดยใช้ปุ๋ยพืชสดให้พี่น้องเกษตรกรปลูก
ลดการนำเข้าปุ๋ยเคมีครับ
เมื่อมาถึงกรมประมงพี่น้องลงนาตอนนี้
ท่านต้องหาลูกปลาไปให้เกษตรกรปล่อยในแปลงนา
เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็จะมีปลากินครับ
และต่อมากรมการข้าวซึ่งวันนี้เนี่ยผิดสังเกตครับ
ผมเห็นงบประมาณของกรมการข้าวเพิ่มขึ้น หมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ
ก็คิดว่าคงเอาเงินส่วนนี้ไปลดต้นทุน
ไปซื้อรถไถนาไปซื้อเครื่องอัดฟาง
ไปซื้อรถเกี่ยวข้าวให้กับพี่น้องประชาชน
นี่คือวิธีลดต้นทุนแล้วเราก็เพิ่มผลผลิตนะครับ
เพิ่มผลผลิตโดยใช้ขี้วัวนะครับเพิ่มผลผลิต
แล้วหาพันธุ์ข้าวที่ดีมาให้พี่น้องทำ
แล้วก็ตั้งกลุ่มนะครับผลิตข้าวพันธุ์ดี
ที่ขายข้าวเปลือกโลละแปดไม่ต้องขาย
มาขายข้าวพันโลละยี่สิบบาท
ก็จะทำให้พี่น้องมีรายได้มากขึ้น

สำหรับกรมพัฒนาเอ่อสำนัก สำนักงานปฏิรูปที่ดินครับ
วันนี้พักเพื่อไทยมีโครงการแปลงสินทรัพย์เป็นทุนครับ

สปกต้องยกเลิกกฤษฎีกาเขตปฏิรูปที่ดินทั้งอำเภอ
ซึ่งวันนี้ประกาศครอบไปทั้งอำเภอครับ
ไม่สามารถที่จะออกโฉนดได้
วันนี้ต้องประกาศยกเลิกกฤษฎีกาทั้งอำเภอ
เมื่อประกาศยกเลิกกฤษฎีกาทั้งอำเภอแล้วนี่
ก็จะมีที่หัวไล่ปลายนาที่ลกล้างว่างเปล่า
สามารถให้กรมที่ดินไปออกนสสาม
ไปออกโฉนดให้กับพี่น้องประชาชน
ให้มีเอกสารสิทธิ์

เมื่อเกษตรกรได้โฉนด
ก็สามารถแปลงสินทรัพย์เป็นทุน
แบ่งแปลงขายสร้างบ้าน
รัฐบาลก็จะมีรายได้ในการเร่งรัดออกโฉนด
แล้วเราก็คงมีสัญญากับชาวบ้านว่า
ถ้าคุณจะได้โฉนดหนึ่งไร่

คือปลูกไม้มีค่าในแปลงนา

ไม้ประดูในแปลงนาของท่าน

ถ้าไม่ขุดล้อมขายผ่านไปสิบปียี่สิบปี

ก็นำสินทรัพย์ต้นไม้

รัฐบาลต้องเกาให้ถูกที่คันครับ

มีน้ำเลี้ยงปลา มีน้ำทำนา มีน้ำปลูกพริกปลูกผัก
มีน้ำเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มีน้ำเลี้ยงโคกระบือ
เกษตรกรก็จะมีรายได้ ลดรายจ่าย
นะครับเกษตรกรก็จะมีความสุข
ประชาชนคิดเพื่อไทยทำกรมส่งเสริมการเกษตร
ต้องจัดหาตลาดชุมชน ในหมู่บ้านในตำบล
ยกระดับสินค้าเกษตร ต่อยอดให้กลุ่มเกษตรกร ทำอาชีพต่างๆ
ตกลงกันประชาคมในหมู่บ้านไปทำถนน
ไปก่อสร้างอาคารไปทำสารากลางบ้าน
วันนี้ไม่มีครับบังคับ ให้ซื้อตู้น้ำมันหยอดเหรียญบ้าง
บังคับให้ซื้อซื้อตู้น้ำกรดบ้าง บังคับให้ทำซึ่งล็อกสเปคทั้งหมดครับท่านประธาน
วันนี้ถ้าเราส่งเสริม ให้พี่น้องมีตลาดนะครับ
พี่น้องเกษตรกรก็จะนำผลผลิตของตัวเองที่อยู่ในไล่นาออกมาขายครับ
ซื้อกันไปซื้อกันมาแลกกันไปแลกกันมา
เงินสดหมุนเวียนในตลาดครับเงินสดหมุนเวียนในตลาดในชุมชนนะครับ
ขายผลผลิตได้ใช้หนี้เดิมครับเริ่มซื้อใหม่ครับ
เศรษฐกิจก็เริ่มขยับครับชาวบ้านมีความสุขครับ
และสุดท้ายครับกรมการยางครับวันนี้ยางราคาตก
พรรคเพื่อไทยเสนอแนวใหม่ครับก็คือโครงการสวนยางยั่งยืน
สวนยางที่เขาพบครบการตัดฟันครับหนึ่งไร่สี่สิบต้น
ตัดฟันเสร็จปลูกใหม่ปลูกแค่สิบหกต้นครับ
อีกสิบหกต้นปลูกต้นจำปาทองครับผ่านไปสิบปียี่สิบปีต้นจำปาทองเนี่ย
ต้นหนึ่งสามหมื่นปริมาณยางลดลงความต้องการเท่าเดิม
ราคายางก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อประชาชนขายข้าวได้ราคา
ขายยางได้ราคาขายผลผลิตการเกษตรได้ราคา
เกษตรกรมีรายได้เกษตรกรก็จะมีความสุข
เกษตรกรจะไม่สิ้นหวังในการ อยู่อย่างที่ท่านบริหาร
เกษตรกรก็จะไม่ฆ่าตัวตายเมื่อเกษตรกรมีรายได้
ก็จะส่งผลให้รัฐบาลครับ ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น
รัฐบาลเก็บภาษีได้ มีเงินใช้หนี้
ไม่ต้องตั้งหน้าตั้งตากู้อีกต่อไปแปดปีที่ผ่านมา
ท่านนายกประยุทธ์ บริหารบ้านเมืองมา
ทำให้เกษตรกร ประชาชนคนไทย
ลำบากยากแค้นแสนสาหัส สินค้าอุปโภคบริโภค
ขึ้นราคาทุกตัวหนี้สินชาวบ้านหนี้สินครอบครัว
หนี้สินล้นพ้นตัวครอบครัวแทบล้มละลาย
ใกล้จะตายกันหมดแล้วครับท่านทราบไหมครับ
เพราะท่านบริหารผิดพลาด ท่านบริหารผกพร่อง

รับหลักการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของท่านได้